ตอนนี้พื้นที่จัดงานลอยกระทงทั่วประเทศเขาขยายเวลาการจัดงานจากเดิมก็วันสองวันก็เป็น สามถึงสิบ วันนะ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงโค้งสุดท้ายของปี
และทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าปีนี้ลอยกระทงจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ
นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ก็เปิดเผยว่าสถานการณ์วันลอยกระทงปีนี้คาดว่าจะคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
คนไทยเดินทางทั่วประเทศประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนมีเงินสะพัดประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท
ขณะที่อัตราการเข้าพักเฉลี่ยนั้นยังอยู่ที่เกณฑ์สูงอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบสามก็ยังไม่เต็ม

ปีนี้หลายพื้นที่เริ่มจัดกิจกรรมลอยกระทงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แล้วก็จัดยาไปสามวันสิบวันแล้วแต่พื้นที่
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคักช่วงโค้งสุดท้ายของปี
แล้วก็เริ่มมีการลอยกระทงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ส่งผลให้
นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเองต่างชาติเอง
โอกาสได้ร่วมกันลอยกระทงมากขึ้น

ยังไม่หนำใจตรงนี้ไปพรุ่งนี้ไปอีกที่หนึ่ง

แบบนี้ไปฟังเสียงชาวญี่ปุ่นกันหน่อย
นี่เขาก็ชอบมาก
ทั้งดนตรีทั้งเรื่องของเทศกาลต่างๆนะครับแม้ว่าลอยกระทงปีนี้จะไม่ตรงกับวันหยุดก็ตามแต่ว่าการท่องเที่ยว
ของลอยกระทงเพิ่มขึ้นจากปีก่อนจังหวัดที่นิยมไปก็ยัง